รื่องการเที่ยวนะก็เป็นประเด็นขึ้นมาเลยค่ะนะคะจากวันหยุดที่ผ่านมานะคะ
นักท่องเที่ยวไปขึ้นถ้ำนาคาที่บึงกาฬไปกันเยอะมากจนล้นนะคะ
แล้วก็เรียกว่าลงมาไม่ทันต้องค่ำต้องเดินลงอะ

ใช่ เพราะต้องบอกว่าตรงนี้เป็นที่ท่องเที่ยวยอดฮิตจริง เออ
สักครั้งในชีวิตคนก็อยากที่จะไปกราบนะคะไปสักการะนะคะ
ล่าสุดกรมอุทยานแห่งชาติวางมาตรการเข้มเลยค่ะ
ห้ามนักท่องเที่ยวที่ไม่ได้จองผ่านแอปพลิเคชันขึ้นชม
คือการไปที่นี่เขาต้องมีการจองคิวกันแล้วก็จะมีแอปจอง
ทุกคนก็จะต้องลุ้นว่าตัวเองได้ถึงคิวตัวเองหรือยังอะไรอย่างนี้นะคะ
มันก็เลยไปประเดประดังร่วมกับคนที่เขาจองตามกฎเกณฑ์นะคะ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเกินนี่คือเหตุผลว่า
ทำไมเขาต้องจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวนะคะ
นี่ค่ะเป็นเหตุการณ์หลังจากมีนักท่องเที่ยว
ขึ้นไปสักการะถ้ำนาคาที่บึงการเป็นจำนวนมากแล้วกลับลงมาไม่ทันเวลา
เจ้าหน้าที่ก็ต้องระดมเข้าช่วยเหลือนะคะ
กรุ๊ปสุดท้ายเนี่ยตามรายงานบอกลงมาได้ตอนตีหนึ่งของวันเสาร์นะคะ
กลางดึกเลยนะคะก็เลยเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์
เหมือนคนทั่วไปขึ้นไปชมถ้ำจนเกินเวลาเจอเกินกำหนด
ก็คือ ห้าร้อย คนต่อวัน จองทางอื่นมาด้วยมันก็เลยเกิน
วันนี้ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่นะคะ
ไปสำรวจนักท่องเที่ยวที่มารอขึ้นภูลังกาเข้าชมถ้ำนาคา
พบว่าทางอุทยานแห่งชาติภูลังกาปรับเจ้าหน้าที่ชุดเดิมออก
แล้วเอาชุดใหม่มาทำแทนนะคะ
เหนือจากแอปคิวคิวของกรมอุทยานแห่งชาติ
ก็ขึ้นไม่ได้สิคะคราวนี้เพราะชุดเก่าเขาไม่อยู่แล้ว

อะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมคะไม่ได้ขึ้นนะคะ
ในส่วนของไกด์อาสาทางอุทยานก็ปรับเหมือนกันนะคะ
รันคิวให้ไกด์ นักท่องเที่ยวไม่สามารถระบุได้

ก็ไปตามคิวทำตามระเบียบของอุทยานอย่างเคร่งครัด
ก็กลับมาดูเรื่องของกฎระเบียบอย่างเคร่งครัดอีกครั้งหนึ่ง
ครับ นะคะนักท่องเที่ยววันนี้ก็มีเยอะนะคะ

แล้วเขาถูกปฏิเสธไม่ให้ขึ้น
เพราะว่าไปจองคิวคือไม่ได้ผ่านคิวคิว
จองผ่านคนรู้จักอย่างนี้ไม่ให้ขึ้น
ถ้าถามว่าเดือดร้อนไหมมันก็ไม่ได้เดือดร้อนเพราะว่าเราตั้งใจจะมาสักการะ
ท่านอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่า ก็คือนับถืออะนะก็อยาก
ถ้าจะเป็นจริงว่าไม่ได้

อยากมาสักการะท่านเท่านั้นเอง
ใครที่ไม่ได้จองผ่านคิวคิวก็ขึ้นไม่ได้นะคะ
ส่วนใครที่ไปตามระบบความถูกต้อง
ก็ได้ขึ้นไปนะคะเพราะว่าเขาจะได้นับจำนวนได้นะคะ
ล่าสุดทางสำนักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบ

ทำหนังสือถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด

เข้าร่วมประชุมหาแนวทางแก้ไขแล้วนะคะ
วันที่ แปด กุมภาพันธ์นี้เขาก็จะประชุมกัน
แล้วเดี๋ยวก็จะได้ข้อสรุปยังไง
จะรายงานให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ